สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ ให้เยอะสด ให้เยอะ สวัสดีวันศุกร์ค่ะ
วันศุกร์วันที่น้ำทะลักสามอำเภอวันที่น้ำทะลักเข้าแบบโอ้โห
ก็บอกแถวนครปฐมน้ำยังท่วมเลยอะ ใช่ค่ะสามพรานนครปฐมก็คือน้ำมาเต็ม อืม อืม
มาเต็มที่เลยทีนี้เนี่ยค่ะเรื่องของอากาศกันบ้างกรมอุตุนิยมวิทยา
เขาก็มีการออกประกาศเตือนฉบับที่สี่เมื่อช่วงเช้าวันนี้นะคะ
ก็คือตีสี่บอกว่าความหย่อมความกดอากาศต่ำเนี่ย
มันกลายเป็นพายุดีเปรชั่นที่ก่อตัวที่ทะเลจีนใต้ตอนกลาง
แล้วก็ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนนะคะเซินกา
แล้วก็มีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณสองร้อยยี่สิบกิโลเมตร
ทางตะวันออกของเมืองกว่างหงายประเทศเวียดนาม ซึ่งอันนี้เนี่ยค่ะ
คือมีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณหกสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง
พายุนี้ค่ะมันกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนือเล็กน้อย
ด้วยความเร็วประมาณสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็คาดการณ์เอาไว้ว่า
จะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางในวันที่ สิบห้า ตุลาคมนะคะ
แล้วก็จะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็ว เป็นพายุดิเปรสชัน
แล้วก็หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงตามลำดับ
ทีนี้มันก็ส่งผลกับประเทศไทยของเราเนี่ยค่ะ
จะส่งผลในวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า ตุลาคมนี้
บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนืออีสานของเราเนี่ยนะคะภาคกลาง
รวมไปถึงกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลด้วยก็จะมีฝนเพิ่มขึ้น
ทีนี้มีจังหวัดอะไรบ้างนะคะก็จะมีในโซนของชายภูมิ
ขอนแก่น กาลสิน มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร
อำนาจเจริญบุรีรำสุรินทร์ศรีสะเกษแล้วก็อุบลราชธานี
แถบทางนั้น หลายพื้นที่น้ำยังไม่ลงเลยนะคะ
อย่างศรีสะเกดเองอุบลเองเนี่ยค่ะ ก็จะมีฝนในช่วงนี้อีก
บางบริเวณก็อาจจะมีฝนตกหนัก แล้วก็น้ำท่วมซ้ำเข้าไปด้วยนะคะ
ทีนี้ถ้ามาดูในโซนทางฝั่ง กรุงเทพแล้วก็ไล่ลงไปใกล้ๆทางนี้กันบ้างนะคะ
สถานการณ์ที่อำเภอสัมพานนครปฐม อืม
อันนี้ก็พบว่ามวลน้ำในแม่น้ำท่าจีนนะคะปริมาณสูงขึ้น
เนื่องจากว่าน้ำเนี่ยรับการระบายมาจากเขื่อนเจ้าพญา
อืมประกอบกับในช่วงนี้เนี่ยน้ำทะเลหนุนสูงด้วย
ก็ทำให้บ้านเรือนที่พักอาศัยอยู่ริมน้ำเนี่ยได้รับผลกระทบนะคะ
น้ำมันก็เอ่อล้นเข้ามาท่วมในพื้นที่สามอำเภอก็จะมีอำเภอบังเลนนะคะ
นครชัยศรีแล้วก็สัมพรานไร่นาชาวบ้านนี่ถูกน้ำท่วมเสียหาย
นับพันไร่นะคะ ตลาดสามพานเนี่ยเขาก็บอกว่ามันมีน้ำท่วมสูง
ห้าสิบเซนติเมตรอะค่ะแม้ว่าจะมีการ แนวกั้นกระสอบทรายอยู่สูงถึงหนึ่งเมตร
แต่ทีนี้น้ำมันก็ยังเอ่อล้นเข้ามาค่ะคือมันล้นท่อระบายน้ำเข้ามา
ก็ทำให้ร้านค้าบางร้านถูกน้ำท่วมของเสียหายกันหมดเลย
บางทีไม่ได้ทันตั้งตัวเพราะบางทีเนี่ยใช้เวลาแค่ไม่กี่นาทีเอง
น้ำจากท่อขึ้นปุ๊บท่วมขึ้นมาถึงเอวเลยอย่างนี้ค่ะ
ก็ข้าวของเสียหายพ่อค้าแม่ค้าที่ขายสินค้าอยู่ในตลาดก็หยุดขายต้องหยุดเลย
ถนนทางเข้าออกตลาดถูกน้ำท่วมปิดเส้นทางรถยนต์ รถจักรยานยนต์
อันนี้ไม่สามารถวิ่งผ่านไปได้นะคะ ชาวบ้านในพื้นที่ส่วนใหญ่ก็คือพูดเป็นเสียงเดียวกัน
ชาวบ้านตลาดสัมพันธ์บอกแบบนั้นนะคะ ทีนี้ในขณะเดียวกัน หลายหน่วยงาน
รวมไปถึงคณะสงฆ์เองที่จังหวัดนครปฐมก็มีการลงพื้นที่ลุยน้ำไปค่ะ
เพื่อจะไปแจกสิ่งของอุปโภคบริโภค
ข้าวสารอาหารแห้งนะคะให้กับชาวบ้านที่รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้

นายบุญสม ก็เป็นนายกอบตสัมพานมีการนำรถบรรทุก
ทรายนะคะเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านตามจุดต่างๆที่ชาวบ้านเนี่ยร้องขอความช่วยเหลือมา
ส่วนที่ว่าการอำเภอสามพรานอันนี้ถูกน้ำท่วมสูงกว่าสี่สิบเซนติเมตรแล้วเช่นกันค่ะ
ซึ่งกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็รายงานภาพรวม
ที่ได้รับผลกระทบในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนะคะจนถึง สิบสี่ ตุลาคมเนี่ยค่ะ
บอกว่าเกิดสถานการณ์อุทธกภัยในพื้นที่รวม ห้าสิบหก จังหวัด
ประชาชนได้รับผลกระทบกว่า สามแสนเก้าหมื่นสี่พันสามร้อยสามสิบแปด ครัวเรือนกันเลยค่ะ
แล้วปัจจุบันนี้ยังมีพื้นที่ที่น้ำท่วมอยู่อีกยี่สิบแปดจังหวัด
มีตาก เพชรบูรณ์ พิจิตร นครสวรรค์ ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม
กาลสินร้อยเอ็ดยโสธร นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษ
อุบลราชธานีหนองบัวลำพูอุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทอง
พระนครศรีอยุธยาปฐุมธานีนนทบุรีลบบุรีนครปฐม
นครนายกสระบุรีแล้วก็ปราจีนบุรี นี่คือยี่สิบแปดจังหวัด
ที่ปัจจุบันยังคงมีน้ำท่วมอยู่นะคะ เนี่ยแหละ แล้วฝนฟ้าก็ จะมาอีก
ความกดอากาศสูงจากประเทศจีนกำลังแรงก็กำลังจะแผ่ลงมาสู่ประเทศไทยตอนบน
ทำให้ทางภาคเหนือก็อาจจะมีฝนฟ้าขนองบ้างในช่วงนี้นะคะ
ก็มีอาจจะมีเนี่ยลำปาง มีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองสระแก้วราชบุรีเพชรบุรีกาญจนบุรีแล้วก็ตรัง
มีตัวใหม่เข้ามาพายุโซนร้อนอันใหม่เซินกา
เซินกาเซินกาเนี่ยตอนนี้ถ้าสมมุติเอาจริงเนี่ยห่างจากอุบลอยู่เพียงหกร้อยสามสิบกิโลเมตร

ไปขึ้นที่เวียดนาม ใช่ก็รูทเดิมเลย
รูทเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงเป็นห่วงอีสานตอนใต้ไม่ว่าจะเป็นอุบลศรีสะเกษสุรินทร์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
เนื่องจากว่าน้ำเก่ายังไม่ลด
แล้วเมื่อเอาง่ายเขาบอกว่า เวลาที่น้ำทุกอย่างเนี่ยมันก็ต้องลงแม่น้ำโขงถูกต้องไหม
ระดับน้ำอะมันเท่ากันอืมมันก็เลยระบายได้ยากน้อง
แม่น้ำโขงก็สูงน้ำที่ไปก็สูง
มันก็ต้องใช้เวลาอย่างนี้อีกประมาณสักเดือนหรือสองเดือนนะฮะ
เมื่อวานฟังอาจารย์พูดกับรายการของคุณภาคภูมิเนี่ย ค่ะ

เดือนถึงสองเดือนนั่นคืออันเก่า
แต่ถ้าสมมุติพายุลูกใหม่มาล่ะวัน
ขึ้นเป็นพายุโซนร้อนแล้วนะฮะ
แล้วจริงแล้วเนี่ยพายุเนี่ยกำลังเคลื่อนตัว
ทางทิศตะวันตกค่อนข้างจะเหนือเล็กน้อย
เองน้องหกร้อยสามสิบใช่โดยประมาณค่ะเนี่ยแหละก็
เขาคาดการณ์เอาไว้ว่าในช่วงวันนี้กับพรุ่งนี้เนี่ยแหละค่ะ
สิบสี่ สิบห้า ตุลาคมสถานการณ์ฝนก็อาจจะมากหน่อยในฝั่งของแถบอีสาน
ภาคกลางรวมไปถึงภาคตะวันออกกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลด้วยนะคะ
คือพี่ถามเขาว่าอ้าวเมื่อวานอาจารย์เขาอธิบายอย่างเขาชัดเจนมากมายเลยเหมือนกันนะฮะ
อุบลเนี่ยทุกอย่างน้ำทั้งหมดเนี่ยจะไปลงที่ไหนไปลงที่โขง
ก็คือที่เขาเรียกว่าโขงเจียมอะอ่า
น้องนึกเคยได้ยินเขาว่าโขงเจียมไหมตัวเองยังไม่ไปเลยอยากไปมากเลย
โขงเจียมเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อน้ำอะน้ำตอนนี้อยู่ในเมือง
บอกในเมืองถึงขั้นเซ็นทรัลอะเซ็นทรัลที่อยู่กลางเมืองประกาศปิดแล้วนะฮะ
ต้องปิดเลยใช่ไหม ต้องปิดเลย ปิดจนกว่าสถานการณ์ ข้างหน้าน้ำท่วม
เนี่ยคือน้ำมันเต็ม การระบายลงแม่น้ำโขงก็ยากไงน้อง
เพราะน้ำระดับเท่าเทียมกันอย่างนี้ น้ำก็คือระดับเดียวกันอยู่
ระดับเดียวกันอยู่มันก็เลยไปไหนไม่ได้
มันก็เลยระบายตัวได้ช้าพอสมควรนี่นะฮะโอ้นี่ไง
รอบเซ็นทรัลคุณคิดดูเซ็นทรัลก็ต้องอยู่ในเมืองถูกต้องไหม ค่ะ
นี่ โอ้โห นี่ นี่สูงมากเลยนะเนี่ย เนี่ยคือที่อุบลเราถึงบอกว่า เออ
ส่งกำลังใจพวกเราต้องส่งกำลังใจให้กับพี่น้องชาวอุบลราชธานีจริงนะฮะ ค่ะ
จริงจริง ฝนมาก็ขอให้ฝนอย่าตกเยอะเนาะเพราะมันจะซ้ำเติมเข้าไปอีกขอให้มันเออ
ดูสิเมแล้วมันจะระบายยังไงอะใช่มันจะลงโขงยังไงอะ ไม่เพราะว่าตอนนี้การปล่อยน้ำจากเหนือก็ยังคงปล่อย
เยอะอยู่ยังไม่สามารถควบคุมปริมาณให้ให้ปล่อยน้อยลงได้เลยอะ เพราะข้างบนก็หนัก อืม
เป็นไงอะนี่คือทั่วแต่อันเนี้ยเพราะฉะนั้นวันนี้อย่างที่เมย์บอกมันห่างอีกเท่าไหร่นะลูกหกร้อยสามสิบกิโลเมตร
ว่าคืนนี้มาถึงแล้วค่ะก็ขอให้มันอ่อนกำลังลงใช่
หวังจะเป็นอย่างนั้นให้มันอ่อนกำลังลงนะครับอีกหนึ่งเรื่องที่คนติดตามกันเยอะเหลือเกิน
เกี่ยวกับพักเพื่อไทยนะฮะเพราะว่าเพื่อ
ของเขาเนี่ยตอนนี้เป้าหมายของเพื่อไทยทั้งหมดคือแลนด์สไลด์ แม้กระทั่งสัปดาห์หนังสือแห่งชาติที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เขาก็บอกว่ามีหนังสือของคุณโทนี่นะ ฮะเดี๋ยวคุณโทนี่จะมาเซ็นมาเซ็นลายเซ็นเองไปดูซิว่าการเซ็นลายเซ็นเป็นยังไงมีนิทรรศการคนก็เลยโฟกัสว่าโอเคละตอนแรกคนคิดว่าน้องอิง ใช่ อืม
น้องอิ๊งคือลูกสาวคนเล็กของคุณทักษิณถูกต้องไหมฮะกับคุณหญิงพจมาน

น่าจะเป็นคันดิเดตนายกปรากฏว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาตลอดทั้งอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย

น้องอิ๊งอาจจะไปอยู่เบอร์สองตามธรรมเนียมของเพื่อไทยเนี่ยเวลาเขาเปิดคาดิเดตนายกเขาจะเปิดสามคน

ถูกต้องไหมฮะครั้งหนึ่งเขาเปิดสามคนครั้งหนึ่งเมื่อครั้งที่แล้วมีคุณชัดชาติคุณสุดารัฐ

ไหมฮะแล้วก็มีคุณชัยเกษม
สามท่านคราวนี้แน่นอนน้องอิ๊งนะฮะหรือ
อุ้งอิงคุณ อิงชื่อจริงแพทองพินทองทาคือเอมใช่ไหม

จำได้แค่นี้น้องน้องอิงขอโทษแพทองทานชิน
ชินวัฒน์นะฮะน่าจะอยู่อันดับสองอืม
อันดับหนึ่งที่เขาบอกว่าน่าจะเป็น คาดิเดตนายกเบอร์หนึ่งของพรรคเพื่อไทย
คือคุณ เศรษฐาทวีสิน คนก็เลยจับตามองคุณเศรษฐาเยอะเหมือนกันว่า เศร ษฐาสิน

ที่จะเป็นคันดิเดตนายกนะฮะของพักเพื่อไทยที่จะต้องเสนอเข้าไป
เบอร์สองเป็นอิ๊งหรือเปล่า อืม
ปรากฏว่าคนที่จะตอบคำถามเราได้ดีที่สุดคือหัวหน้าพักนะฮะ
หรือสอสอน่านก็คือคุณนายแพทย์ชนละนานศรีแก้วอืม
ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีกระแสข่าวเตรียมเปิดตัวนายเศรษฐาทวีสิน อื
เพราะถ้านับแล้วอันนี้ตุลาแล้วถูกต้องไหมครับ ใช่ค่ะ
ตุลาผ่านไปก็จะเหลือพฤศจิกาธันวา
กรากุมภาถ้าสมมุติเอาอยู่ครบเทอมนะน้องนะ ค่ะ
ก็ประมาณสักมีนาคมเราต้องยุบสภากันแล้ว
นั่นคือครบเทอมสี่ปีแต่ถ้าสมมุติตามกำหนดของคอการเมืองที่เขาว่ากันว่า
อาจจะเสร็จเอเป็ก เอเป็กปุ๊บ ยุบ เลย ยุบ สภา

ก็ต้องมีการเสนอชื่อคันดิเดตนายกขึ้นมาแต่ละพักเนี่ย
เขาจะเสนอชื่อใครซึ่งเราก็จะเห็นการดิเดตนายกมากมายแล้วอะ
อย่างคุณหญิงคุณหญิงสุดารัฐ
เขาก็เป็นของพักเขาคุณอนุทินก็ยังเหมือนเดิม

เพราะฉะนั้นคนก็เลยจับตามองที่พักเพื่อไทยเนี่ยแหละ
ว่าคุณเศรษฐาทวีสินนักธุรกิจชื่อดังนะฮะ
เกี่ยวกับ property ทั้งหลายเนี่ยนะครับหรือแบบว่าอสังหาริมทรัพย์
จะเป็นเบอร์หนึ่งในแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพักหรือเปล่า
เขาบอกช่วงเดือนพฤศจิกาถึงธันวาเนี่ยยังไม่มีความชัดเจน
พักยังไม่มีการพูดคุยกันเลย
ส่วนจะมีการพูดคุยในช่วงเวลาใดนั้นตอนนี้ยังไม่มีกำหนดการค่ะ
ก็นายแพทย์ชนละนานบอกพูดติดตลกนะ ผมเห็นมีเพียงแค่แหล่งข่าวเท่านั้นเองนะครับ
อืมผมคงต้องไปถามอีกทีนะฮะเขาช่วยเปิดตัวตลอดเลย
เมื่อถามว่ามีความเป็นไปได้ไหม ที่จะเสนอชื่อคุณเศรษฐาเนี่ย
เป็นคาดิเดตนายกหรือถ้าสมมุติเอาจริงปาร์ตี้ลิสต์เบอร์หนึ่งอะอ่า
ก็ต้องเป็นเบอร์สองอืมถูกต้องป่ะเพราะคราวนี้มันหารร้อยนี่ใช่ค่ะ
ครั้งที่แล้วมันหารเท่าไหร่ห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยเนี่ยคุณคิดดูนะเม
เพื่อไทยไม่เหลือปาร์ตี้ปาร์ตี้ลิสต์เลยสักคนหนึ่ง ใช่
คุณสุดารัฐเกยุราพันธ์ปาร์ตี้ลิสต์เบอร์หนึ่งยังไม่ได้ ยังหลุดเลย
ยังหลุดเลยอะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยถามว่าเอ้า
คราวเนี้ยเมื่อมันหารร้อยแสดงว่าเพื่อไทยก็มีโอกาสปาร์ตี้ลิสต์สิ อืม
คนที่เป็นปาร์ตี้ลิสต์เบอร์หนึ่งของเพื่อไทยก็ต้องเป็น
นี่แหละแคนดิเดตเบอร์หนึ่งคุณเศรษฐาบอกว่า
ผมยังไม่ได้ตอบรับ ผมยังไม่ได้ตอบรับ
คุณเศรษฐาบอกแบบนี้ผมยังไม่ได้ตอบรับ
เพราะว่า ถ้าตอบรับ คุยทั้งสองฝ่ายแหละ ไม่ได้หรอกแม่

ต้องแบบออกจากบริษัท อีก

ว่าตัวเขาเองเนี่ยออกแล้วแต่ไม่รู้ใช่ไหมล่ะ

เขามาทำงานเจ็ดโมงเช้าทุกวันเลย

แล้วจะต้องลาออกจากทุกตำแหน่ง

แต่ยังไม่ได้มีการตกลงจะเริ่มพูดคุยกันในขั้นสุดท้ายเมื่อไหร่
อย่างไรก็ต้องตามกันดูครับว่าสถานการณ์การเลือกตั้งจะเป็นยังไง

เพื่อไทย ครับ

ขออ่านข่าวไปนานจนตายแล้วกันค่ะ
โอเคเอาไปครบทรงชาติสักครู่นึงค่ะเดี๋ยวกลับมา
อ้าวได้ดูเดี่ยวสิบสามกันหรือยังคะในเน็ตฟลิก

เพราะวลีเด็ดที่เป็นไวรัลไปทั่วโลกออนไลน์

พูดไม่ได้พูดไม่ได้โอเคโอเคโอเค.

หลายคนเห็นแล้วแหละมันอยู่ในออนไลน์ใช่ไหมคะ

และแน่นอนว่าพอมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นปุ๊บ
หนึ่งคนที่จะขาดเข้าไปไม่ได้เลยก็คือ

ออกมา แววว่าจะร้องเรียนพี่โน๊ตอุดม

มันมักจะมีคำเด็ดวลีเด็ด
แล้วก็ทุกเดี่ยวเนี่ยเขาจะมีการเหมือนกับ
จิกกัดเสียดสีการเมืองรัฐบาลอยู่แล้ว

ไม่ว่า ไม่ว่าจะชุดทุกรัฐบาลด้วยนะ ทุกชุด

ใจถึงพึ่งไม่ค่อยได้
สร้างปัญหาต่อก่อปัญหาใหม่
ยืนยันเรื่องความโปร่งใส

พร้อมชนทุกปัญหาด้วยสติปัญญาที่มี

จุดอ่อนคือสิ่งที่อยู่ในนั้น

นายกผู้แก้ปัญหาชาติด้วยการแต่งเพลง
เอะอะแต่งเพลงแต่งเพลงแต่งเพลง

แก้ปัญหาชาติด้วยการแต่งเพลง
แก้ปัญหาตัวเองด้วยการทำเป็นโมโห
เวลาเขาถามอะไรตอบไม่ได้ก็โมโหใส่เขาเว้ย
ท่านผู้อาสามากู้ชาติ
ท่านไม่ได้กู้แค่ชาติเดียว
ท่านกู้มาหลายชาติแล้ว
ชาติล่าสุดเพิ่งกู้ญี่ปุ่นไป
ตอนนี้เป็นหนี้สิบกว่าล้านล้าน
มาร่วมแรงร่วมใจผ่อนไปด้วยกัน

จังเลยเม ชอบตุ๊กตุ่นตุ๊กตา เออแต่ว่าฉาก

ว่าแบบอุ๊ยมันเป็นการวิภาควิจารณ์รัฐบาล

ตอนรัฐบาลของคุณทักษิณอะ

ใช่ใช่แล้วเขาก็เขาก็พูดต่อหน้า

อย่างนี้ค่ะแต่ว่าวันนี้พี่ศรีบอกว่า
พูดเอามันเอาฮาไร้เหตุผล
ให้ข้อมูลอันเป็นเท็จต่อสาธารณชน
ทิ้งท้ายสั้นบอกเดี๋ยวเจอกัน
มันร้อนตรงที่ว่าเพจเดียว
โพสต์ข้อความแฮชแท็กสั้นบอก
กูสะดวกแบบนี้ นี่ไง กูสะดวกแบบนี้ดูเดี่ยว สิบสาม พร้อมกันทั่วโลกได้แล้ว ใช่

แต่คำว่าคำนี้ค่ะก็คือจริงในเดี่ยวที่เขามีพูด
เขามีพูดคำนี้ของเขาซึ่งไม่ได้ ไม่ได้ไปดูมาแต่หมายถึงว่าเราเห็นแล้วว่ามันมีคำนี้อยู่ในเขาที่เขาพูดอยู่ในแบบในระหว่างที่เขาขึ้นทอของเขา ไปดูมาปะ
เขาเล่นกี่รอบอะรอบเดียว
ก็ถ้าดูได้ทาง Netflix ก็น่าจะ เล่นรอบเดียวใช่ไหมล่ะ
ใช่ Netflix คงแบบซื้อไปแล้ว แต่เพราะเหมือนเหมือนถ้าเป็นเมื่อก่อนเขาจะเล่นประมาณสาม
อุ้ยมันเกินเนอะเมื่อก่อนเล่นหลายรอบ เมื่อก่อนหลายรอบเนอะ
เมื่อก่อนพวกเรายังต้องแอบไปดูกันอะ ต้องแอบไปดู
เออแต่ว่าไปดูแล้วสนุกจริงอะเอาเป็นว่าตั้งแต่ขึ้นว่า
กูก็สะดวกที่จะร้องเรียนแบบนี้ จัดการกับคนที่หากิน
กับการบิดเบือนและบูลลี่คนอื่นนี่เอาสิหมัดต่อหมัด
คนก็คนก็กระแทกพี่ศรีเยอะเหมือนกันนะ

แบบพี่ศรีเออมีเสียงไหมอะขอฟังเสียงพี่ศรีสักนิดนึงค่ะ
มันเป็นการชี้ให้เห็นว่า
โน้ตให้การ ช่วยเหลือสนับสนุน
เขาก็คงออกมาแก้ตัวว่าเป็นเรื่องของการ แสดงนะครับ
ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องไม่จริงหรือเรื่องจริงอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับเขา
แต่สิ่งที่ผมต้องการไปร้องทุกข์กล่าวโทษเนี่ย

จะพูดอะไรจะตำหนิรัฐบาลผมไม่เกี่ยงไม่ว่าไม่ตำหนิ
แต่ถ้าไปก้าวล่วงถึงการยุโยงส่งเสริมให้บุคคลไป

ไอ้สิ่งที่ผิดกฎหมายเนี่ยมันเกี่ยวพันกับเรื่อง
กระทบต่อสถาบันเรื่องนี้เรายอมไม่ได้

พี่ศรีก็ชัดเจนไงว่าถ้ามันกระทบเนี่ยเขายอมไม่ได้
เรื่องนี้ทางรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ออกมาพูดถึงเหมือนกัน

การวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของนายกในเดี่ยวสิบสามเนี่ย
เออมันก็เป็นเรื่องธรรมดา
เป็นเรื่องธรรมดาเรื่องความคิดเห็นทางการเมืองแหละ
เพราะเราคือระบอบประชาธิปไตยไง

แต่ว่ามันมีหลายส่วนที่เขาคิดว่ามันไม่เหมาะสม
ในฐานะที่เรามีรัฐบาลมีผู้นำ

เรื่องนี้เนี่ยนายอนุชาบอกว่าไม่รู้เหมือนกัน
แล้วก็ไม่รู้ว่านายกได้ดูเดี่ยวสิบสามหรือยัง
ส่วนตัวเขาเนี่ยดูคร่าวไปนิดหน่อย
แล้วก็เห็นในส่วนของกระแสวิเคราะห์ของสังคม

วิจารณ์เห็นด้วยฝ่ายหนึ่งไม่เห็นด้วยอีกฝ่ายหนึ่ง

เอาจริงเลยฟังแล้วขัดหูขัดตาไหม

คุณไปดูถ้าตรงกับรัฐบาลชุดไหนเขาก็พูดถึงรัฐบาลชุดนั้นนะ
สมัยคุณยิ่งรักเขาก็พูดถึงคุณยิ่งรักนะสมัยคุณอภิษฎเขาก็พูดถึงคุณอภิษฎนะ
สมัยคุณทักษิณชินวัฒน์เขาก็พูดถึงคุณทักษิณนะ ถูกป่ะแล้วก็ค่อนข้างจะแรงเหมือนกันด้วย
มีคนถามคำถามเดียวกับพี่มดเลยบอกว่าคุณอนุชาแต่ว่าพี่โน้ตเขาพูดทุกรัฐบาลนะ
ทุกรัฐบาลจริงโดนเหมือนกันหมดเหมือนที่พี่มดพูดเมื่อกี้เนี้ยคุณอนุชาบอกว่าไงรู้ไหมคะ
ค่อนข้างที่จะไม่เหมือนกัน อ้าวทำไมอะ
คือการวิภาควิจารณ์ในระบบธรรมดาทุกคนก็เห็นได้ว่าต่างกันหรือไม่ต่างกันอย่างไร
ถ้าเปิดใจเป็นธรรมเราก็จะเห็น สื่อก็เห็นว่าการวิจารณ์อาจมีความแตกต่างกัน
ถ้าจะบอกว่าเหมือนก็คงไม่ใช่ช่วยตีความทีค่ะ

ไม่คุณ อนุชาก็เป็นรัฐมนตรีมาหลายสมัยนะหลาย นายกนะ ก็คิดว่าใช่ ถู
ไม่เหมือนกันเขาบอกว่าไม่เหมือนกัน
เหมือนกันได้ไงคนละคนคนละยุค

งั้นก็เป็นคำตอบแล้วไงที่คนบอกว่าอ้าวแต่เขาก็วิจารณ์รัฐบาลอื่นเหมือนกันไง

วิภาควิจารณ์ระบบธรรมดาทุกคนก็เห็นได้ว่า
ต่างกันหรือไม่ต่างกันอย่างไรถ้าเปิดใจเป็นธรรมเราก็จะเห็นได้
สื่อก็จะเห็นได้ว่าต่างหรือไม่ต่าง

ยุคนี้อาจจะแรงไปหรือเปล่า
ยุคนี้คือยุคไหน ทำไมและคำว่าแรงไปคืออะไร ยุคเนี่ยยุคนายกตู่เนี่ย
แรงไปอาจจะว่าอาจจะเจาะจงชัดเจนไปหรือเปล่า

ก็เจาะจงนะจำได้ว่ายุคจำนำข้าวเนี่ยโดนหนักมาก
หนักกว่านี้อีกเรื่องจำนำข้าว เรื่องจำนำข้าวนี่โดนหนักเลยจำได้
หรืออันนั้นเจาะจงไม่พอ เอากลับไปดูของเดิมก่อน
เพราะเขามีอยู่ของเดิมหมดเลย มันไปไล่ดูใน ลองไปไล่ดู มันอยู่ที่ว่ามันมันจี้จุดใครไง
ใช่ไม่เหมือนในความนี้ก็คือไม่เหมือนที่คิดไม่เหมือนกันไง
คนแต่ละคนก็คือมันมีความคิดต่างพอมันคิดต่างสิ่งที่เขาพูดออกมา
แต่ละคนก็จะคิดไม่เหมือนกัน เพลงกับเป็นกรอนเนาะเป็นกรอน เอ๊ะแล้วตอนรัฐบาลก่อนๆพี่ศรีเขายังไม่ได้เป็นเลขาสมาคมพิ
รัฐธรรมนูญ แต่ตอนนั้นพี่ศรีอะพี่ศรีเขาอยู่ตั้งแต่สมัยยุคไอทีวีแล้วไม่ใช่หรอ แต่ตอนนั้นเขา
ได้ร้อง หรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้ เพราะว่าตอนทสชพี่ศรีเป็นคนร้อง ถูกต้องป่ะตอนทสชไทยรักษาชาติตอนที่ อืมใช่

สี่ปีที่แล้วอะพี่ศรีเป็นคนร้อง ใช่ เขาก็ร้องแต่ตอนนั้นอาจจะไม่มีพรบคอม
ไหมตอนนั้น ไม่พรบคอมมี มีมัน เออมีแต่มันเพิ่ง

เล่นคอนเสิร์ตในงานวันเกิดกำนันคนหนึ่ง
ที่สองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยนะฮะ
เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยมา
ร่วมงานดังกล่าวจึงตะโกนเรียกว่ามันอยู่หรือเปล่า เฮ้ยไม่ต้องเล่น
มึงขึ้นมาเคลียร์กันหน่อยดิมึงรู้ไหมกูเป็นใครกูเกิดที่นี่ตายที่นี่
แล้วมึงเป็นใครไม่ให้กูมาเล่นในจังหวัดสุพรรณบุรี
คนกาญจนบุรีเนี่ยยังให้กูเล่นในเมืองกาลเลย
มึงกลัวว่ามึงจะกำหนดตำแหน่งเหรอมึงเอาแค่ตัวมึงรอดไปฟังเลยได้ไหม
ได้ยินไหมฮะ มึง มาสิผู้ว่าขึ้นมาคนอาชีพเนี่ยมาเลย มันอยู่เปล่ามันอยู่เปล่า เฮ้ยไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น
ใครกูเกิดที่นี่กูตายที่นี่แล้วมึงเป็นใครอะ
ไม่ให้กูมาเล่นในจังหวัดสุพรรณ
คนกาญบุรีเขายังให้กูไปเล่นเมืองกาญเลย
มึงกลัวว่ามึงจะหมดตำแหน่งเหรอ

มึงเอาแค่มึงตัวรอดแล้วมึงไม่ได้คิดเหรอว่า
คนสุพรรณบุรีเขาจะเป็นยังไงเขาไม่ได้ดูคาราบาว
เพื่อให้ได้ตำแหน่งแล้วก็รักษาตำแหน่ง

ยังมีดราม่ายิ่งกว่าอิว ยิ่งกว่าพี่อิว นี่นะฮะ คุณ

คลิปชี้แจงผ่านทางเฟซบุ๊กนะฮะว่าเรื่องนี้เป็นการเข้าใจผิด
ตั้งแต่การจัดงานอนุสรดอนเจดีซึ่งเป็นงานใหญ่ของสุพรรณบุรี
ถูกต้องไหมฮะจริงแล้วเนี่ยจังหวัดเนี่ยเตรียมจะจัดงาน
แต่ประสบปัญหามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพราะว่าโควิด
แต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คิดว่าจะจัดเพราะมีสัญญากับภาคเอกชนเอาไว้
ก่อนที่ตนเนี่ยจะมาประจำจังหวัดสุพรรณบุรีก็คิดว่าจะจัดได้
แต่พอถึงเวลาจริงจริงจัดไม่ได้แล้วก็สถานการณ์โควิดเนี่ย
มันรุนแรงมากขึ้นพอคุยกับคณะกรรมการเลยเลื่อนไปช่วงเดือนมีนาคม
กิจกรรมคอนเสิร์ตไม่ใช่งานของจังหวัดภาคเอกชนเนี่ยก็คือคนที่ได้รับ
คือเอาง่ายก็คือบริษัทอีเวนต์ที่เขาจะมาจ้างศิลปินอะไรอย่างนี้
ภาคเอกชนเนี่ยรับจ้างมาจัดต้องล้อมรั้ว
คิดถึงคอนเสิร์ตสมัยก่อนไหม ล้อมรั้วเก็บค่าตั๋ว
เขาบอกยังจะมีอย่างนั้นอยู่คือสมมุติเอาวันนี้คนจะจัด
สมมุติจ้างตูนบอดี้แลมไปจ้างนู้นจ้างนี่ไป
คุณก็ต้องไปเก็บค่าตัวเองใบละห้าสิบบาทร้อยบาทอะไรอย่างนี้
นะฮะเก็บเงินค่าผ่านประตูไม่เกี่ยวกับจังหวัดครับ
ไปฟังเสียงผู้ว่านัทพัฒน์สุวรรณประทีปสักนิดหนึ่งฮะ
ตามมาตรการของ ประเด็นที่สำคัญก็คือในเรื่องของการจัด
คอนเสิร์ตงานดอนเจดีย์เนี่ยมันไม่มันไม่ได้อยู่ในพื้นที่การจัดงาน
ของจังหวัด มันอยู่พื้นที่ด้านนอก ซึ่งเอกชนน่ะ
เขาจะมาเหมือนปิดวิก ปิดวิกล้อมรั้วแล้วก็เก็บค่าบัตรผ่านประตูเอง
ผมคิดว่าในช่วงนั้นคนจัดก็ไม่กล้าเหมือนกัน
คนคนไม่มาดูเนี่ยเขาต้องรับผิดชอบ
การใช้ภาษาที่ไม่เหมาะสมในการพูดอะไร
เงี้ยค่ะผู้ว่ามองเรื่องนี้ยังไงคะ

แต่ก็กำลัง ดูในเรื่องหลักฐานเราก็ต้องเตรียม
ก็ถ้ามีข้อสั่งการอะไรมาก็คงดำเนินการเรา เพียงพอที่จะ แจ้งความ
ดำเนินคดีหรือไม่นะฮะ ในส่วนตัวเองเนี่ยก็มันไม่ไม่ได้คิด
ติดใจอะไรนะครับแต่เพียงว่ามันไปไปเกี่ยวข้องกับทาง ตรงตัวของ
ตำแหน่ง ตัวตำแหน่งคือมันไม่ใช่นายณัฐพัฒน์อย่างเดียวนะ มันอาจจะไป คาบ
เกี่ยวกับชื่อของตำแหน่งของผู้ว่าราชการจังหวัด
ก็เป็นเรื่องส่วนบุคคลนะผมไม่ก้าวไก่ หลังจากนี้จะดำเนินการ
ยังไงต่อไหมหรือว่าหลังจาก ก็ทางกระทรวงก็ให้รายงานเข้าไป
ก็ถ้ามีข้อสั่งการอะไรมาก็คงดำเนินการ
ตั้งแต่ มีปัญหาคราวที่แล้วผมก็คิดว่าเขาก็
อาจจะ ไม่เข้าใจบางส่วนผมก็ชี้แจงชี้แจงผ่าน
อาจจะเป็นคนที่เขาเคยใกล้ชิดเป็นเพื่อนอะไรเนี่ย
ก็บอกข่าวไปแต่นี่ว่า
นึกว่า มันมันยังมีมาอีก
แต่ว่าครั้งนี้มัน มันกระจายไปเยอะเราก็ต้องจำเป็นต้องทำคลิปชี้แจงไปด้วย แน่นอนเขาบอกส่วนเรื่องการใช้ภาษาของคุณแอดคาราบาวเนี่ยนะฮะ
หลายคนมองว่าไม่เหมาะสมนั้นตนมองว่าเป็นเรื่องส่วนบุคคล
ไม่ขอก้าวไก่ที่ผ่านมาตนไม่เคยคุยกับคุณแอดคาราบาล
หมายถึงท่านผู้ว่านะฮะตั้งแต่มีปัญหาคราวที่แล้ว
พยายามชี้แจงข้อมูลผ่านคนใกล้ชิดไปละส่วนหนึ่งอืม
แต่ก็ยังไม่จบยังมีมาอีกเรื่อยเรื่อยตอนนี้ก็ได้ให้ทางนิติกรเนี่ย
รวบรวมพยานหลักฐานเพื่อดูว่าเพียงพอต่อการแจ้งดำเนินคดีหรือเปล่า
เบื้องต้นยังอยู่ในขั้นตอนการรวบรวมหลักฐานอยู่
เพราะจริงก่อนหน้านี้เนี่ยน้าแอดเคยมีไปขึ้นคอนเสิร์ตที่กาญจนบุรี
แล้วก็ขึ้นไปพูดที่เวทีนั้นมาก่อนแล้ว
ใช่คือเรื่องนี้จริงคนที่เดือดคือรองผู้ว่า
รองผู้ว่าเนี่ยเดือดแทนแล้วก็บอกว่าเนี่ยกำลังจะรวบรวม
ออกมาชี้แจงเป็นข้อเลยว่าจริงแล้วตอนแรกเนี่ย
งานนี้มันจัดไม่ได้ด้วยซ้ำเพราะว่ามันติดช่วงโควิด
แล้วมันก็ผ่านมาหนึ่งปีสองปีจนพอมีการผ่อนคลายมาตรการปุ๊บเนี่ย
มันก็เป็นอำนาจพิจารณาของทางจังหวัดอีกว่าคุณจะจัดหรือไม่จัด
ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยเขาพิจารณาว่าจะไม่จัด
ซึ่งเขาบอกว่าสุพรรณเป็นพื้นที่สีส้ม
แต่กาญจนบุรีเป็นพื้นที่สีฟ้าตอนที่จัดโซนนิ่งสีกันอยู่อะค่ะ
ก็เลยไปเล่นที่กาญจนบุรีได้แต่ว่าเล่นที่สุพรรณไม่ได้
ถึงบอกว่าเนี่ยที่เขาไล่เป็นข้อมันเกิดจากการเข้าใจผิด
แล้วทางรองผู้ว่าก็ยืนยันว่าอันนี้คนที่เป็นการเชิญนักร้อง
หรือว่าจ้างวงมาเล่นเนี่ยเป็นส่วนของผู้จัดงาน
ไม่ใช่ส่วนของผู้ว่าเพราะฉะนั้นผู้ว่าก็เลยไม่รู้เรื่องนี้
ไม่ได้มีส่วนต้องรับผิดชอบในเรื่องนี้อะไรแบบนี้

เขาบอกกำลังให้นิติกรกำลังรวบรวม พยานหลักฐานอยู่ใช่อืม

เมื่อกี้พูดถึงเรื่องของโควิดใช่ไหมคะ
ตอนนี้นักไวรัสวิทยาก็มีการห่วง

คือก่อนหน้านี้เราก็จะแบบ ไล่มาแบบเยอะมาก

คือดรอนันต์จงแก้ววัฒนาค่ะ

ระบุบอกว่าอันนี้เป็นข้อมูลจากฮ่องกงนะคะ
ก็ออกมาจากทางสาธารณสุขของทางฮ่องกงเอง
คือมันมีความน่าสนใจคือ
ในประเทศ ยี่สิบเก้า คน
ทีนี้ค่ะยี่สิบสี่คนตรวจพบตอนเดินทางมาถึง
อีกห้าคนเนี่ยไปแสดงผลตอนที่ไปอยู่ที่นั่นแล้วเนี่ยสองวัน
แล้วส่วนใหญ่พบว่าเดินทางมาจากซิงคโปร์นะคะ
แต่ที่น่าสนใจคือมันมีสามคนเนี่ยค่ะ
ที่เดินทางมาจากประเทศไทย ก็เลยคาดการณ์อาจจะเป็นไปได้ว่า

แต่ว่าก็อาจจะยังสุ่มตรวจไม่พบ
เพราะจริงบางทีเวลาคนที่เป็นโควิดในประเทศไทยเอง
ไม่ได้มีการเอามาแยกสายพันธุ์กันแบบทุกคน

ซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ว่าสามคนนั้นเนี่ยเดินทางมาจากที่อื่น

ดังนั้นยังสรุปไม่ได้จากข้อมูล
ก่อนหน้านี้ทางกระทรวงสาธารณสุขของซิงคโปร์เอง
เขามีการออกมารายงานค่อนข้างชัดเจนนะคะ
เขาบอกว่า คือมันมีการระบาดของโควิดละลอกใหม่ในประเทศสิงคโปร์
ซึ่งมันเห็นได้จากตัวเลขของคนที่ติดเชื้อค่ะ
จาก หนึ่งพัน คนเนี่ยเพิ่มเป็นแบบว่า หกพัน เจ็ดพัน คน
รวมไปถึงคนที่เข้าโรงพยาบาลเนี่ยมันเห็นตัวเลขชัดเจนเลย
คนที่เข้าโรงพยาบาลในสิงคโปร์มันขยับมากขึ้น

ซึ่งข้อมูลไวรัสที่สร้างปัญหาในสิงคโปร์
ก็คาดว่าเกิดขึ้นในผู้ที่ติดไวรัสสองสายพันธุ์นี้พร้อมๆกันนะคะ
ดังนั้นก็คือเราก็ต้องดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไง
แต่ถ้าเป็นทีมวิจัยของทางปากกิ่งเองค่ะ
หรือว่าการติดเชื้อในธรรมชาติได้น้อยที่สุด
หมายถึงวัคซีนกับติดเชื้อแล้วว้าย
น้อยที่สุดในบรรดาสายพันธุ์ที่ระบาดในปัจจุบันนี้

แต่หลายคนก็บอกว่าก็อยู่กับมันแล้วตอนนี้

ในยุโรปอะค่ะตอนนี้นอกจากโควิดเองเนี่ยคนติด ไข้หวัดใหญ่กันเยอะมากเลย
ที่ตอนนี้ที่เจอเนี่ยคือออสเตรเลียบังกลาเทศเดนมาร์กอินเดียญี่ปุ่น
แล้วก็สหรัฐอเมริกาตั้งแต่สิงหา
ตั้งแต่เดือนสิงหาคมแล้วอ้าวเหนื่อยอีกแล้วเหรอ

ตอนนี้ตามโรงพยาบาลโควิดน้อยเพราะคนอะคนคนเป็นโควิดอะ รู้จักการดูแลตัวเองแล้วใช่
แล้วก็ ส่วนใหญ่โรงพยาบาลตอนนี้ไม่ค่อยได้รับ ไม่ได้รับ เข้าไปแบบรักษา ค่ะ เขาไม่รับโควิดใช่ไหมอืม
เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าไม่ได้มีอาการเยอะมากก็รักษาตัวเองที่บ้านกันได้

บางคนแยกไม่ออกเลยนะว่าแบบโควิดหรือว่าไข้หวัดใหญ่

คือไม่มีเสียงเสียงค่อยหายไปเลย
แต่โควิดอะมันจะเสียงหายไปเลยถูกต้องไหมล่ะ
มันจะแบบเจ็บคอไปเลย
แต่อันนี้จะค่อยหายแล้วก็จะเหนื่อย ถามอีแจ๊คบอกตัง
เพราะคุณแจ็คเขารับแพ็กเกจทัวร์ครบครบทุกแพ็คแล้วนี่ อ๋อเขาเขา
วิดเขาก็รับมาแล้วสายพันธุ์เอเขาก็รับมาแล้วเขาครบแล้วนี่
ก็บอกถามความแตกต่างกันบอกพี่อันเนี้ยปวดตัวปวดเนื้อปวดตัว
นี่แหละดังนั้นต้องดูแลสุขภาพกันนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ต้องเดินหน้าต่อล่ะตอนนี้
วันนั้นนางเทสิบสิบสองราศีแล้วเธอ

พักสักครู่หนึ่งไปดื่มน้ำก่อนสักครู่ค่ะเดี๋ยวกลับมา โลชั่นมิสทีนสูตรผสมสารสกัดจาก
ชาหมัก อืมเอาไปดูเรื่องราวของน้องอายุสิบสามค่ะ

หลังจากที่คุณพ่อเนี่ยเขาจับได้ ว่าแต่งหญิง

อันนี้เรื่องราวมาจากเพจของคุณกันจอมพลัง

เป็นขาของคนเนี่ยมีรอยถูกแบบว่า

แล้วก็มีรอยช้ำแดงแบบหลายจุดเลยนะคะ

เคสด่วนน้องอายุ๑๓

ผมอยากถามพ่อน้องด้วยวันแรกที่น้องเกิดมาดูโลก

เพราะว่าเป็นชายเป็นหญิงหรือว่าเขาเป็นลูกของคุณ
น้องเล่าว่าโดนมาหลายครั้งแล้ว
แค่อยากให้พ่อฟังและเข้าใจน้องบ้าง
ไม่ใช่แค่น้องไม่เป็นอย่างที่พ่อต้องการ
ก็ทำร้ายน้องผมจะช่วยน้องอย่างเต็มที่ครับ
ล่าสุดนะคะคุณกันจอมพลังก็ได้พาน้องอายุสิบสามคนนี้
เข้าร้องขอความช่วยเหลือต่อกระทรวงการพัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์ที่จังหวัดเพชรชบุรีนะคะ
หลังจากที่โดนคุณพ่อซ้อมแล้วก็ทำร้ายร่างกาย
มีบาดแผลแล้วก็รอยฟกช้ำต่างทั้งตัวเลย

ซึ่งลูกนักการเมืองที่ผมอยากให้พ่อดูเป็นตัวอย่างคือพี่มดดำ

ว่าเพศอะไรก็เป็นผู้ใหญ่ที่ดีเป็นที่รักของทุกคนได้

เชื่อว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่กระทบทางจิตใจนะครับพอน้องพูดกับผมว่า
สิ่งที่น้องโดนเนี่ยสำหรับผู้ชายอาจจะเป็นเรื่อง
ปกติ ไม่เจ็บมากถูกลวนลามในส่วนต่าง
แต่น้องร่างกายอาจจะเป็นผู้ชายแต่ใจน้องเป็นผู้หญิงนะครับ
น้องก็เลยรู้สึกว่ามันกระทบกระเทือนจิตใจน้องมาก
ครั้งล่าสุดเนี่ยก็คือที่มันเกิดเรื่องเนี่ยก็คือเขาเห็นน้องแต่งกายเป็นผู้หญิงนะฮะ
แล้วก็ ในส่วนของน้องเนี่ยพยายามที่จะปรับเข้าไปพูดคุย
ว่าแบบอยากให้เข้าใจแล้วฟังเขาสักนิดนึงสักครึ่งหนึ่งก็ยังดี

คือเขาบอกว่าจากการพูดคุยกับทางผู้มนวยการบ้านพักเด็กและครอบครัว
ต้องบอกว่าน้องเขามีอาการวิตกกังวลนะคะแล้วก็ยังไม่พร้อมในอีกหลายเรื่องเลย
ซึ่งตอนนี้อาจจะต้องให้เวลาน้องอีกสักนิดนึงค่ะ
เรื่องต้นเจ้าหน้าที่ก็จะพาน้องไปพบจิตแพทย์อันนี้ต้องไปพบเลย
เพื่อที่จะดูแลสภาพจิตใจอะ
ส่วนสภาพร่างกายที่ถูกทำร้ายก็เริ่มมีอาการดีขึ้นนะคะณตอนนี้
ซึ่งนักสังคมสงเคราะห์เองเขาจะไปพูดคุยกับทางคุณพ่อของเด็กด้วย
เพื่อที่จะปรับความเข้าใจก่อนที่จะได้พบกับลูก
บอกว่าส่วนตัวคิดว่าพ่อเนี่ยรักลูกอยู่แล้วพ่อเป็นนักการเมืองท้องถิ่น
รับฟังปัญหาของพี่น้องประชาชนทุกเพศทุกวัยปัญหาของลูก
คิดว่าท่านคงจะ เปิดใจรับฟังได้คิดว่าปัญหาน่าจะจบลงด้วยดี เออ
แต่ถ้ามันจบลงไม่ได้นะคะทางพัฒนาสังคมบ้านพักเด็ก
ก็เตรียมแผนรองรับเอาไว้แล้วท่านบอกแบบนั้น
แล้วก็ประเด็นที่สังคมสงสัยว่าแล้วแม่ไปไหน
คือเบื้องต้นเนี่ยค่ะทราบว่าไม่ได้อยู่กับน้อง
แต่รายละเอียดยังไม่สามารถที่จะลงลึกไปได้
เพราะเกรงว่าจะส่งผลกระทบต่อจิตใจของตัวเด็กเองด้วยนะคะ
คุณแม่ด้วยนะ เออเนี่ยเขาบอกว่านักการเมือง อืมยกตัวอย่าง

กันบอกแบบนี้เขาถึงโทรหาพี่ไหม
วันนี้เขาโทรหามดดำเขาว่าไงบ้างคะประชุมอยู่ก็ยังไม่ได้คุย
เขาบอกพี่มดให้กำลังใจบอกไม่รู้จะให้กำลังใจไงตัวเองอะ
เพราะว่าตอนที่ตัวเองโดนเราไม่เคยเจออย่างนี้

คือเราไม่เคยเจอแบบพ่อตีหรืออะไรอย่างนี้
ด้วยความแต่มีแต่เราจะตีพ่อด้วยซ้ำไปนึกออกปะล่ะ

แต่วันหนึ่งก็คือฉันว่าเขารับได้อะอืม
ว่าส่วนหนึ่งคนที่เก่งสุดคือย่าฉัน

ย่ารู้สิสมัยก่อนย่าเป็นคนไปซื้อตุ๊กตาให้ฉันป่ะ

เหมือนแค่ว่าต้องสืบต่อนะเธอต้องมาเป็นนักการเมือง เป็นหน้าตาของตระกูลอะไรอย่างเงี้ย
แรกแรกพ่อฉันก็ไม่ได้แบบว่าก็คือไม่รู้
แต่ฉันพูดกับพ่อไงว่าอะแต่บอกแล้ว

ฉันก็จะเก่งกว่าแบบสิ่งที่พ่อว่าฝันไว้อะ
คือหมายถึง คือมันก็จะหลอนในตัวเองเลยว่า

มีแต่งานงานงานงานงานฉันก็โอเคมันหมด

จริงพ่อพี่เขาคาดหวังตั้งแต่แรกไหม
ว่าอยากให้พี่เป็น วันหนึ่งต้องมาเป็นนายกเป็นรัฐมนตรี

แรกเลยแต่พี่ก็ชัดเจนว่าพี่ชอบงานในวงการ
ชอบแสงสีเสียงฉันชอบกล้องเนาะจะไป

อยากเล่นหนัง ล้อเล่นล้อเล่น แสงสีเสียงเอออ๋อไม่ได้อยากเล่นหนังเออ

รู้เลยว่าอ้าวเมื่อก่อนแบบเด็กเนี้ย

ชี้น่ะญาติวันหนึ่งหนูอยากจะอยู่ในนี้

ย่าก็จะสนับสนุนมาตั้งแต่เด็กเลยไง
ซึ่งตัวน้องพี่ก็จะไปสายเดียวกับคุณพ่อ

แต่วันนี้โลกคำว่าโลกโลก
ความเท่าเทียมกัน มันมาจริงนะ

เมื่อก่อนเราอาจจะรู้ตัวเองแบบแบบช้ายังไม่ได้รู้เร็วเหมือนทุกวันนี้แต่ทุกวันนี้หลาย ๆ คนก็มีโอกาสที่จะแสดงความเป็นตัวเองได้แบบชัดเจนนะ

เนี่ยถ้าถ้าผูกโบติดโบอย่างนี้ ไม่ได้นะ

แจ๊กกะลีนแต่งตัวแปลกอย่างนี้ไม่ได้นะเธอเนาะ

กระโปรงแต่โดนโมเสสไงเหลือแต่หน้าไง
จริงปะเนี่ย จริงเหรอ ไม่เถอะ เบลอเบลอ
แล้วบอกว่าที่ต้องทำแบบนี้แจ้ง
กรณีคุณแจ๊กรีนว่าเป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศ
พี่แจ๊กกะลินโกรธเสียใจมาถึงทุกวัน อ๋อนางเจอเหรอ
พี่บางทีก็อาจจะเป็นไม่เป็นไรหรอกเราก็เป็นแบบนี้เราอย่างนี้

อีกหน่อยใครจะมานั่งคิดเมื่อก่อนต้องเป็นพระเอกกับนางเอก

ทุกวันนี้ซีรีส์วายดังกว่าพระเอกนางเอกอีก

ไหมล่ะยุคเอาง่ายโลกมันเปลี่ยนไปถึงขนาดไหน
ไม่รู้มัมเชื่อว่าพ่อแม่เขาดูกันเยอะ
วันนี้แม้กระทั่งอะไรนะ
ขนตา เออ ขนตาปลอมอะ
เมื่อก่อนจะต้องเป็นแบบนางเอกระดับแถวต้นถูกต้องไหม
นี่ไงเขาบอกน้องน้องบอกว่า
ทุกวันนี้เครื่องสำอางหมดยังขอตังค์พ่อซื้อได้เลยค่ะ
จริงวันนี้ฉันเชื่อว่าวันหนึ่งอะเดี๋ยวพ่อเขาก็จะเปิดใจกันมากขึ้น
แต่ตัวฉันว่ามันจะต้องมีอะไรที่มากกว่า

เป็นแบบลูกคนเดียวอะไรอย่างนี้ไหมคะ?

ใช่ใช่แต่ว่าก็อย่างที่บอกคือ

มินว่ามันซับซ้อนเพราะว่ามันเป็นสถาบันครอบครัวเนาะ
เราไม่รู้ว่าตื้นลึกหนาบางในความสัมพันธ์แบบ
พ่อลูกในครอบครัวมันมีอะไรอยู่บ้างตรงนั้น
เราไม่รู้ว่าคอนดิชั่นคุณพ่อมีอะไร

เห็นลูกแต่งหญิงออกไป ปุ๊บอะไรอย่างเงี้ย แม่ เออแต่ว่า

ความรุนแรง การทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นอืม
จริงไอ้บริษัทใหญ่นี่แอบเล่าแอบ

คือพนักงานตอนนี้อย่างที่เขาทำงานอยู่
คือเขาสามารถเลือกได้เลยว่าอยากให้เพื่อนร่วมงาน

เรียกเขานำหน้าว่าอะไร

เดี๋ยวนี้แบบว่าบริษัทที่เขาเวอร์ไวน์

คือคุณระบุมาได้เลยว่าคุณอยากให้
เพื่อนร่วมงานหรือคนอื่นเรียกคุณ

พวกพี่สาวพ่อเป็นคนเลี้ยงมาด้วยไง

เขาก็จะเป็นคนไปซื้อนู่นซื้อนี่ให้อย่างนี้

มันด้วยความที่แบบเออก็มันแล้วแต่

เราต้องพิสูจน์ตัวเองต่อให้โอเคละ

เราจะต้องพิสูจน์ตัวเองให้ก้าวเข้ามายืนอยู่ข้างหน้าให้ได้

ผู้หญิงกลายเป็นผู้นำประเทศไปกี่ประเทศแล้ว

กลายเป็นผู้นำประเทศกลายเป็นผู้หญิงซะเยอะแล้วนะเดี๋ยวนี้

มันเหมือนกันบอกว่าอันนี้คือกระดาษ

อันนี้คือเพศชายอันนี้คือเพศหญิงแต่คือ

คือสมมุติอะกระดาษสากับกระดาษธรรมดามันคือ

แต่มันคือกระดาษเหมือนกัน ใช้งานได้เหมือนกัน

เช้าคุณกันก็บอกว่าให้กำลังใจหน่อยบอก
ไม่รู้จะคือตัวเองไม่รู้จะให้กำลังใจน้องกันยังไงอะ

ฉันก็ว่า มันก็ไม่สมควร
เนี่ยเขาบอกที่บ้านเป็นผู้ชายกันหมด
ด้านการเมืองมีหน้าตาทางสังคมโอ้พ่อฉันก็เป็นสอสอแต่พ่อฉันอายุยี่สิบกว่านะ

ก็อาจจะบังคับให้แต่งตัวเป็นผู้ชายไปเล่นกี
อันนี้ไม่รู้นะแบบไปเล่นกีฬาหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ก็คือเอาง่ายคือก็คงพยายามจะเปลี่ยน
วิถีชีวิตให้แบบเหมือนผู้ชายมากขึ้นอะไรอย่างนี้ไหมคะ
แต่ก็ไม่แน่นะส่วนใหญ่

อย่างฉันน่ะฉันโชคดีฉันมีย่าไง ฉันมีป้าป้าไง

หรือไม่รู้ว่า เยอะเดี๋ยวนี้บ้านที่เป็นผู้ชายก็ต้องมีแหน่

เขาทำสถิติว่าไงรู้ไหมอืม

ก็เดี๋ยวลองดูกันต่อว่าจะยังไงสำหรับเรื่องนี้
เขาบอกวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งเป็นวันสำคัญของโลก
คือเราไม่เคยรู้จริงวันไข่โลก
ไข่เหรอ เหมาะกับรายการเรามากนะ วันไข่โลก
ซึ่งเขาบอกว่าคณะกรรมการไข่นานาชาติเนี่ย
กำหนดให้วันศุกร์นะฮะสัปดาห์ที่สองของเดือนตุลาคมนะฮะ
ซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่สิบสี่ตุลาคมพอดี
เป็นการให้ทุกคนให้ความสำคัญ
แล้วก็เห็นคุณค่าทางโภชนาการของไข่ไก่
ยิ่งทุกวันนี้เนาะยิ่งง่าย
เพราะเมนูไข่เนี่ยหาได้ตามร้านสะดวกซื้อแล้วอะ
ถูกต้องไหมไม่ว่าจะเป็นไข่ลวกไข่ออนเซน
ไข่ต้มแบบยางมะตูมก็มีไข่ต้มสมุนไพรก็มี
ใช่ค่ะซึ่งบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน

เพื่อให้คนรุ่นใหม่มาเพิ่มพลังอัพเวล
ที่มีโปรตีนคุณภาพให้พร้อมลุยทุกกิจกรรมอย่างเต็มที่
แล้วก็ล่าสุดนี้เลยเมื่อกี้นี้เห็นยังแว๊บ
เปิดตัวพรีเซนเตอร์เขาบอกว่า
คือเปิดปุ๊บกรี๊ดปั๊บจริงอะค่ะ
บิลกิ้นพุทธิพงศ์อัศรัตนกุลนะคะ
ซึ่งบิลกิ้นเองก็ได้มีการมาแชร์เคล็ดลับดูแลสุขภาพด้วย
บรรยากาศในงานก็เลยเต็มไปด้วยความสนุกสนานนะคะ
มีแจกของรางวัลแล้วก็มีเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับบิลกิ้นด้วย
ง่ายแล้วก็สะดวกถือเป็นตัวช่วยเสริมสร้างโปรตีนชั้นดีในทุกวัน
ไม่ว่ามื้อไหนก็อิ่มอร่อยได้แบบทันทีค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวนี้ อีกหน่อยร้าน อาหารจะเป็นอย่างนี้หมดแล้วเนาะบิ วกิน
เป็นหุ่นยนต์เสิร์ฟหมดแล้วอะจริง
ก็ลดปริมาณคนเสิร์ฟลงแล้วก็ใช้เครื่องมาช่วย

ฟูฟังแต่ก็อยากกินไข่แต่ว่า

แล้วก็เป็นบิลกิ้น อ่าอืมต้อง
สองเบรกแล้วนะแองจี้ ก็แบบ

แม่เดี๋ยวก่อนก็คือเดี๋ยวให้เขาหนาวกันแล้วแม่ที่เหนือ

เปิดมาก็เห็นแบบมีหมอกอะไรลงแล้ว
ไม่ต้องกลัวปีหน้าเอลนีโย
ปีนี้ลา เอลนีโย
ปีนี้ลานีย่าปีหน้าเอลนีโย
เดี๋ยวนะถ้าเอลนิโยแปลว่าปลายปีปีหน้า

เพราะว่าสถานการณ์โลกมันเปลี่ยนไปหมด
ไม่ทุกวันนี้ตื่นขึ้นมาเราเห็นหมอกจังนี่ไม่ใช่พีเอ็มใช่ไหม?

เดี๋ยวพอช่วงเย็นหนาวมาเนี่ยพีเอ็มก็จะมาอีก

ทุกปีเลยพี่เห็นไหมพออากาศเย็นนะคะ

คือพอร้อนเนี่ยอากาศมันลอยขึ้นถูกไหมคะ
แต่พอหน้าหนาวปุ๊บมันกดลงเท่ากับว่ามันจะถูกแบบพีเอ็มมันจะถูกปกคลุมอยู่ข้างใน
เพราะว่ามันไม่ลอยขึ้นออกข้างบน เดี๋ยวพี่ดูปลายปีหน้าหนาว

เลยอะ เนาะ
เลือนริ้วรอย อืม เอาอีกแล้วใครเอ่ยดาราพิธีกรดังสอดโดนโดนฟ้องอีกแล้วเหรอพิธีกร
ใช่พี่ไหมเนี่ย หลอกเงินคุณอ๋อไม่ใช่ใช่แล้ว
เพจดังหลุดไม่ใช่คนนี้แน่นอน
เขาบอกว่าส่งท้ายวันศุกร์สุดสัปดาห์ด้วยข่าวเมาส์แซ่บของคนวงการบันเทิงอีกครั้ง
หลังจากเพจดังอย่างเจ๊มอยร้อยแปดเขาโพสต์ข้อความระบุว่า
ไม่ใช่แค่ถูกดารารุ่นพี่ด่าพร้อมแจกของรับเท่านั้น
ล่าสุดข่าวว่าดาราพิธีกรรายการที่เอาคนมานั่งเถียงกัน อุ้ย อุ้ย
เมื่อกี้อะ ไม่อ่านต่อสิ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
แต่เขาเจ๊มอยบอกแล้วว่าไม่ใช่ห้าล้านบาท ไปโดนฟ้องไปหลอก
เอาเงินคนอื่นมาร่วมห้าล้านบาทอีกต่างหาก เจ๊มอยบอกเพิ่มว่า
อุ๊ยนะฮะกูสืบไปแล้วดาราพิธีกรนี้ไม่ใช่พ่อกูแน่นอนค่ะ
สบายใจแยกย้ายทำเอาบรรดาลูกเพจเนี่ยที่ ไม่ใช่พ่อหนุ่ม
ไม่ใช่พ่อหนุ่มแน่นอน เขาบอกว่าดาราด้วยพิธีกรด้วย
เมื่อกี้ถ่ายภาพคู่กับพี่อยู่นะคนข้างหน้าเนี่ยพ่อหนุ่มมาข้างหน้า
หนุ่มนี่ไงนะฮะไม่ใช่พ่อหนุ่มแน่
พ่อหนุ่มนะ นะก็ต้องช่องมากสีหรือเปล่า
รายการคล้ายคุณหนุ่มกัญชัยมันมีไม่อยู่ไม่มีเลยไม่มีกี่
เพราะเขาเขียนเลยเหรอว่าช่องมากสีพี่ ปรากฏว่าภรรยาของคุณทิน
โชคกระมวลกิจเขาออกมาพูดแล้ว ว่าเออ พี่ชลลี่
ชลลี่เขาบอกว่าไม่ใช่สามีเขาแน่นอน
ไม่ใช่รายการถกไม่เถียงไม่ใช่ทีมสามีแน่นอน
หลายคนที่รู้จักเราเนี่ยรู้จักครอบครัวที่บ้านของเราจะทราบวันนี้พวกเราอะ
มีเพียงพอไม่จะอะแต่ทินก็ไม่ได้จน

พวกเรามีเพียงพอไม่จำเป็นต้องขอไม่ต้องหลอกใครค่ะ
ขอบคุณที่หลายคนช่วยปกป้องชื่อเสียงของเราด้วยนะ
ไม่เพราะว่าจริงพี่ทินเขาเป็นพิธีกรแต่เขาไม่ได้เป็นดารานี่
ถูกป่ะคะเขาเป็นพิธีกรอย่างเดียวแล้วใครอะที่เป็นดาราด้วยและพิธีกรด้วย

คอมเมนต์คุณผู้ชมเขียนอะไรอะในในนั้นอะ
ส่วนใหญ่คนนักสืบโซเชียลเนี่ยโอ้โห เออแต่เหมือน
คือตอนแรกพอเขาบอกว่าไม่ใช่พี่หนุ่มหรอก
เขาก็ไปดูว่าเป็นพิธีนั่นแหละจนมีคุณเชอรี่ออกมาพูดไง
ตอนแรกทุกคนก็แทงไปทางนั้นเลยว่าใช่เลยอย่างนี้

นี่ไงคนเขียนบอกว่าพี่หนุ่มแกโคตรรวยแกจะไปยืมใครทำไม
แค่สมบัติพ่อก็เกินร้อยล้านแล้วมาโอ้โหไม่รวมของตัวเองอีกดู

คนใส่แว่นเหรอคือใครวะ
ทินไงถ้าคนถ้าคนนึกถึงคนใส่แว่นคนก็เลยพุ่งเป้าไปที่พี่หนุ่มกับพี่ทิน

แต่เขาไม่ใช่ไงพอเสร็จแล้วคุณเชอรี่ออกมาบอกว่าไม่ใช่

เมื่อกี้กำลังจะแซวอยู่ว่าคุณพี่อุ๋ย

อุ๋ยไม่ได้เป็นดารา พิธีกร พี่อุ๋ยเขาไม่ได้หลอกเขาไม่ยืมเงินเพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์เขาให้เมียเขาหมด
อ๋อเหรอ นี่ฟังอยู่สตูข้างล่างยิ้มกว้างแล้วมั้ง

ไม่แต่ภาคภูมิไม่ค่อยเอาคนมาเถียงกันนะ

ใช่ค่ะมาคุยกันให้ข้อมูลกันมากกว่า

เหลือช่องไหนอีกอะ
เดี๋ยวเข้าไปอ่านเอาว่ามันมีอันไหนนะ
ไปฟังเพลงนี้สักนิดนึงตอนนี้กำลังแบบฟีเวอร์มากนะคะ
สาวขี่ฟีโน่แดงทำให้ผมจิตใจเต้นแรงนี่คือชื่อเพลงนะคะ
นี่ดูนี่เขาไปเปิดแบบว่าต้นฉบับให้ดูเลยว่ามิวสิกวิดีโอที่เขาทำกันมาเนี่ย
ถ้าลงในยูทูปเนี่ยไปดูก็คือสิบเอ็ดปีมาแล้วนะคะตอนนี้เพลงนี้กำลังดังมากๆในโลก ติ๊กต็อก อะค่ะ
เป็นกระแสมากเพราะว่าคนเอาเพลงนี้ไปร้อง
แล้วก็ทำคลิปเรียนแบบกันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ

นี่นี่น้องแพทย์น้องแพทย์มามา

ผมได้แหละเออผมกับหน้า
Acting ก็คือ

โปใช่เมื่อก่อนจะเป็นเน็ตไอดอล

เมื่อก่อนเป็นเพลงที่มีไมค์ก่อนอยู่แล้วใช่ไหม

ในยูทูปเนี่ยลงมาสิบเอ็ดปีแล้วอะค่ะ

เข้าไปเขียนในข้างล่างยูทูปบอกว่าตายแล้วเพลง

เนี้ยมันเพิ่งจะมาดังคือบางคนก็แบบแบบแซวบอกว่าเพลงมัน
ถูกที่ถูกเวลาวันหนึ่งเมื่อมันจะดังมันจะดังเองอย่างเงี้ย สิบเอ็ดปีที่แล้วคือกลายเป็นว่า จริงเดี๋ยวนี้
นะวันนี้คนเอามิวสิกวิดีโอมาแล้วก็เอามาทำเลียนแบบกันเอาภาพมาตัดผสมกันบ้างอะไรอย่าง
ยวกัน ผมไม่ต้องเป็นโปรแกรมเพิร์ด ใช่ นี่จำ login ได้หรือเปล่าไม่รู้เนี่ย

กับดอทราชวิถีแม่

คือเพลงนี้ดังตั้งแต่ปีห้าสี่อะพี่
เราก็เป็นทำงานกันแล้วนะ เราเราทำงานแล้วแต่ว่า

ซึ่งจริงในยุคช่วงนั้นนะคะคือ
รถมอเตอร์ไซค์ที่เป็นแบบว่า

คือเขามาประมาณสักแบบสิบห้าสิบหกปีอะ

เออ ตั้งแต่สมัยก่อน

แฟนฉันมันสี่กว่าสิ

เราก็สงสัยกันอะไรอย่างนี้เนาะ ไม่แล้วค่ะ

คุณภาคภูมิกับคุณเขมสอนรออยู่ รออยู่แล้ว

ใคร ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา